กิดเหตุนักเรียนต่างสถาบันทำร้ายกันอีกแล้วค่ะ
ครั้งนี้มีการใช้อาวุธปืนแล้วก็มีคนบาดเจ็บด้วยค่ะ
กลางถนนเลยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะเกิดขึ้นกลางถนนเลยค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นนักเรียนอาชีวะต่างสถาบันกันนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามยิง

อันนี้คือจุดเกิดเหตุแถวบังปะกงฉะเชิงเซา
ปรากฏว่าในเหตุการณ์นี้กลางถนนที่เกิดขึ้นมีคนบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ
แล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยก็คือเพื่อนของอีกฝ่ายนึงก็ถือมีดดาบวิ่งไล่จะไปเอาคืน

นี่คือเหตุการณ์เมื่อวานค่ะแถวแถวถนนเทพรัตน์ขาเข้าช่องทางคู่ขนานกมสามสิบสี่นะคะตรงอำเภอบางบ่อที่สมุทรปราการตำรวจสภ.บางพลีน้อยเนี่ย ไปในที่เกิดเหตุก็พบผู้บาดเจ็บชื่อว่านายพานุพงษ์ชานุพาสอายุยี่สิบสี่ปีเป็นนักเรียนของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งที่บางปะกงฉะเชิงเทราถูกยิง

ตุค่ะหน้าวัดหอมศีลนะคะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าคนยิงเนี่ยเป็นวัยรุ่นพอลงมือเสร็จก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
ขับตามกันมาเลยแล้วรถเลี้ยวก็นี่คันหนึ่งแล้วอีกสองคันขับตามมาแล้วก็จอดยิง
คนที่ขับตามมาจ่อยิงเลย จ้าจอดยิงจอดยิงอยู่ฝั่งโน้นเลย ยิงเสร็จแล้วก็ไปเลย
ตัวคนถูกยิงน่ะมันอยู่ตรงไหนที่พี่เห็น เนี่ยเลี้ยวเข้าซอยเนี่ย
เลี้ยวเข้าซอยไป ครับ แล้วรถ แล้ววิ่งกวด ถือดาบวิ่งกวดไอ้พวกที่ยิง
มีไอ้คนไอ้คนอยู่คนหนึ่ง โดนยิง
ความคืบหน้าคดีนี้นะคะผู้กำกับสภ.บางพลีน้อยบอกว่า
หลังก่อเหตุเนี่ยกลุ่มคนยิงก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าปากทางตลาดบางพลีน้อย
แล้วก็ผ่านหน้าสพบังพลีน้อยมุ่งหน้าไปในชุมชนท้ายซอยตรงที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะว่ารู้เส้นทางซิกแซกหลบหนี
ตอนนี้กำลังไล่ล่าตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ